เหมือนกับกลุ่มแม่บ้านวิสาหกิจชุมชนที่นี่เลย

คือแม่บ้านกลุ่มนี้เขามีการอนุรักษ์ข้าวหอมพันชายาเอาไว้ใช่ไหมคะ
แล้วเขาก็เลยได้ไอเดียในการประยุกต์ข้าวหอมพันชายาเนี่ย

พอเป็นแป้งแล้วก็นำไปทำเป็นขนมเป็นของว่างสร้างรายได้เสริมด้วยค่ะ
มหาวิทยาลัยราชพัฒน์สุราธานีนะคะ
ร่วมกับหอการค้าจังหวัดสุราธานีและกลุ่มวิสาหกิจชุมชนอนุรักษ์ข้าวหอมพันชัยยา
จัดพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือทางวิชาการเลย
ส่งเสริมและพัฒนาการใช้ประโยชน์จากข้าวหอมชายา
ตามโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืช
เนื่องมาจากพระราชดำริสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า
กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดานะคะสยามบรมราชกุมารี

พร้อมกับนำขนมพื้นบ้านที่ประยุกต์จากแป้งข้าวหอมชายา

คุณผู้ชมดูสิคะอยู่ที่บริเวณหมู่สอง
ตำบลโมถ่ายอำเภอชายาจังหวัดสุราธานี
แม่บ้านกำลังช่วยกันทำขนมครกเลยค่ะ
ไม่ได้มีแต่ขนมครกอย่างเดียวนะจ๊ะ
ยังมีนี่ทองม้วนสดมะพร้าวอ่อน
บางคนไม่เคยทาน อร่อยมากหวานมัน

แล้วก็ยังมีขนมใบบัวด้วยนะคะ
จริงแล้วขนมทั้งหมดเนี่ยเขาจะมีการจัดเป็นชุดอาหาร
เสิร์ฟเป็นอาหารว่างเป็นขนมเบรกอย่างนี้

แล้วขนมทั้งหมดที่ทำอย่างที่บอกแหละค่ะว่า
ใช้ส่วนผสมจากแป้งจมูกข้าวหอมชายา
ซึ่งเป็นข้าวพื้นเมืองที่ปลูกมานานกว่าหนึ่งร้อยปีแล้ว
แล้วก็มีอัตลักษณ์มีเอกลักษณ์มีกลิ่นหอม
และมีคุณค่าทางโภชนาการสูงกว่าข้าวหลายชนิดด้วย

คือมีคุณค่าทางโภชนาการสูงแล้วก็มีประโยชน์มีอัตลักษณ์
จนได้รับโซโลแกนว่าออกรวงหอมทั่วทุ่งเวลาหุงหอมทั่วบ้าน
แหมเป็นโซโลแกนที่พูดแล้วนึกออกเลยนะคะ
นายมณิษฐ์หมวดสุขอายุห้าสิบเอ็ดปี
รองประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชนอนุรักษ์ข้าวหอมพันชัยยาเนี่ยบอกว่า
อาหารเบรกของว่างของที่นี่เนี่ยนะจะเน้นไปที่ขนมพื้นบ้านเป็นหลักค่ะ

ขนมที่ได้จากข้าวหอมพันชายามันก็เลยจะมีความหอมที่เป็นเอกลักษณ์
มีความหอมที่แตกต่างและมีคุณค่าทางโภชนาการด้วยนะคะ
ก็พร้อมเสิร์ฟในกิจกรรมหรือว่างานประชุมต่างๆในภาพลักษณ์ที่สวยงามแบบนี้มาในกระทงเลย เออ
สำหรับใครที่สนใจอยากใช้บริการชุดอาหารว่างขนมพื้นบ้านจากข้าวหอมพันชัยยา
และอยากช่วยสนับสนุนเกษตรกรผู้ปลูกข้าวหอมชายานะจ๊ะคุณผู้ชม
เขาเสิร์ฟมาเป็นแบบนี้คุณสามารถติดต่อไปได้เลย
ที่กลุ่มวิสาหกิจชุมชนอนุรักษ์ข้าวหอมพันชัยยา
หมายเลขโทรศัพท์ขึ้นให้เลยนะคะ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด สอง แปด หนึ่ง ห้า สี่ เจ็ด จ้า

ใช่ค่ะคือเป็นขนมไทยแบบโบราณด้วย
แล้วก็ใช้อัตลักษณ์ของความเป็นข้าวหอมพันชายาเนี่ย
ประยุกต์ให้เป็นจุดขายของชุมชน
ผมว่ามันเป็นเบรกแบบใหม่คือเบรกอะไรเบรกพักเที่ยงเบรกประชุมอะไรอย่างนี้

ใช่ไหมส่วนใหญ่จะไปทานกาโฟงกาแฟ ลองทานเป็นขนมไทยดู
ใช่กับน้ำชาร้อน ไอเดียดี สุดยอดเลย